ในสี่ครั้งนี้เห็นการ์ดแต่งงานกี่ครั้ง
ไม่เห็นถ้าแต่ถ้าแต่งใหม่เนี่ยไม่เห็น
แม้แต่ค่าดองค่าสินสอดบาทเดียว
พ่อกับแม่ก็ไม่เอา

แต่แต่ แต่การกระทำ
ลูกก็ต้องยอมรับว่าตัวเองผิด
พ่อกับแม่ไม่ได้เคยสอนลูกให้ไปทำทางทางที่ไม่ดี
นะครับคุณปรเมศโดนไปเท่าไหร่ สองแสน

คลองสามรังสิตนครนายก นะครับ แล้วก็พฤติการก็เหมือนกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะถามตรงกับไทยรัฐทีวียังคงตามต่อนะคะ
เรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งก็เป็นข่าวใหญ่ขึ้นเรื่อย
เพราะว่าจำนวนผู้เสียหายมากขึ้นนะคะ
เมื่อวานเราคุยกับคุณพ่อกับคุณแม่ของคุณจริยาพรหรือว่าน้ำมนต์นะคะ
ที่ตอนนี้เธอก็ถูกควบคุมตัวเอาไว้แล้วแล้วก็สิ่งที่พ่อแม่พูดในรายการเนี่ย
ก็จะเป็นทางการเพราะวันนี้ไปมอบตัวที่กองปราบแล้วเรียบร้อยนะคะ
ส่วนคำตอบที่พ่อกับแม่ยืนยันทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะเป็นไปตามนั้นหรือไม่
อันนี้ต้องไปเทียบเคียงกันอีกทีกับหลักฐานที่ตำรวจมีนะคะ
เพราะต่อให้มีการเปิดหลักฐานก่อนหน้านี้มามากน้อยแค่ไหนเนี่ย
ก่อนหน้านี้คือก็เกรงกันว่าพ่อกับแม่จะอยู่ไหม
เพราะว่าตอนตำรวจไปบ้านก็ไม่เจอตัวหายไปอยู่สองสามวัน
สุดท้ายติดต่อกับนักข่าวไทยรัฐก็ตัดสินใจจะมอบตัวนะคะ
ก็มอบตัวกันแล้วหลังจากนี้เนี่ยหลักฐานจะเอามาพูดได้แล้ว
เพราะน่าจะไม่มีผลต่อการตัดสินใจในการที่จะมอบตัวไม่มอบตัวแล้วนะคะ
ก็มอบตัวส่วนถูกผิดเดี๋ยวไปว่ากัน
แต่บางส่วนที่จะคุยกันหลังจากที่พ่อแม่ให้สัมภาษณ์เนี่ยนะคะว่า
ตกลงพ่อกับแม่ไม่รู้เรื่องเลยจริง
หรือหรือว่าภาพที่ออกมาตามโซเชียลมีเดียเนี่ย
มันสามารถจะบอกได้ไหมว่าเขาพูดไม่จริง

จนจะทำให้พ่อกับแม่ของน้ำมนต์ผิดด้วย
ไม่ทราบค่ะคุณผู้ชมลองถามจากอีกหนึ่งชุด
คุณผู้ชมอาจจะได้เห็นผู้เสียหายจำนวนมากแล้วนะคะ
ที่เปิดตัวไม่ว่าจะไปที่ตำรวจหรือว่าตามสื่อต่าง
วันนี้มาอีกครั้งกับอีกหนึ่งคนที่ก็เป็นรายล่าสุดที่ออกมา
บอกว่าตัวเองก็เสียหายไม่น้อยเหมือนกันนะคะ
ฉันไล่เรียงพร้อมกันแบบนี้นะคะคุณผู้ชมข้อมูลค่อนข้างมาก
วันนี้ค่ะท่านที่แจ้งความล่าสุดก็คือผู้เสียหายที่ถูกหลอกเงินไป สองแสนห้าหมื่น
กับทองคำสามบาทคุณปรเมฆณโสนะคะ
ยังไม่ทันได้แต่งเพราะถูกเลื่อนงานแต่งออกไป
แต่คุยกันตั้งแต่พฤศจิกาห้าเก้าถึงมีนาหกศูนย์
ถัดมานะคะเป็นน้องสาวของคุณวิชิตหอมหวนคือคุณคณิตหาหอมหวน
พี่ชายโดนไปสี่แสนสามค่ะคุณผู้ชม
คุยกันตั้งแต่พฤศจิกาห้าเก้าแล้วก็แต่งกันห้าพฤษภาหกศูนย์
ท่านถัดมาค่ะถูกหลอกไปเนี่ยห้าแสนสองพร้อมรถกระบะด้วยนะคะคุณวิพลโพสุวรรณ
คุยกันตั้งแต่ปลายกันยาห้าเก้าแล้วก็ต้นมกราหกศูนย์
วางแผนจะแต่งแต่เลื่อนไปก่อนส่วนอีกหนึ่งท่านค่ะ แต่ง
แต่งเมื่อ ยี่สิบสาม พฤษภาหกสิบนะคะโดยคุยกันก่อนหน้านั้นนิดเดียวค่ะ
ประมาณสักเมษายนเท่านั้นเองแต่ว่าก็ถูกหลอกเงินไปแสนแปดพร้อมรถกระบะด้วยคุณภัยรัตน์พึ่งสุข
ทั้งหมดนี้เราจะคุยกันวันนี้ว่าตกลงทั้งสี่ท่านโดนอะไรบ้าง
และพ่อกับแม่ของน้ำมนต์ที่พูดในรายการเราน่ะจริงหรือไม่จริงในมุมของเขา
เดี๋ยวเราคงได้เจอกันอีกท่านล่าสุดทำไมเพิ่งมาช่วงหลังคุณปรเมศ
ก็ยังตายอยู่ครับยังไม่กล้าออกมา

แล้วคุณปรเมฆถ้าดูจากตัวเลขก่อนนะตัวเลขไม่ได้เยอะสุดนะ
ทำไมแล้วเอางี้ก่อนนี้อาจจะเขินนะคะแต่ทำไมตัดสินใจออกมา

จนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้อะไรคืนมาเลยใช่ไหมคะ
แล้วเราติดต่อกับใครกับใครได้บ้างหลังจากที่

ก็ไม่ติดต่อใครได้ครับ

ทำไมงานแต่งที่วางไว้มีนาคมถึงเลื่อนคะ
เขายังไงอะ

ตอนโอนเงินไปให้ครบแล้วเขาก็

แสนห้าที่โอนไปเนี่ยนะคะ

มันมีกฎเงินสดให้แล้วก็
มีโอนโอนให้ประมาณสามสี่ครั้งครับ

แล้วมันไม่ใช่เหมือนกับแบบคนจะแต่งงานกัน
ไม่ใช่ต้องไปนั่งต่อหน้าผู้ใหญ่แล้วก็มอบกันทีเดียวเหรอ

ก็เลยมั่นใจว่าจะได้แต่งครับ
คุยกันตั้งแต่ช่วงพฤศจิกายนปีที่แล้ว

ทำไมถึงคืบหน้าไปถึงจะตกแต่งกันคะ
เขาพูดยังไงครับ
เล้าโลมแบบว่าน่าเชื่อถือมาก
ทำอะไรก็น่าเชื่อถือไปหมดเลยครับ

เพราะว่าพี่ญาติน้องเขาก็บอกว่าเร็วไป

ตัดสินใจแต่งไม่ฟังคนอื่นล่ะตอนนั้นเอาตอนนั้น
ครับก็รักเขาอย่างนี้ครับ
อะไรที่ทำให้รู้สึกดีกับผู้หญิงคนนี้
ถึงตัดสินใจแต่งงานในเวลาอันสั้นคะ?
เขาพูดจะเอาใจอะไรดีหมดทุกอย่างเลยครับ

แล้วพ่อแม่เขาคุยกับเราดีไหมคะ?
ไปตอนนั้นยังไม่คุยครับเขาเห็นหน้าแบบ

เขาก็อยู่บ้านธรรมดาเนี่ย

ได้กินข้องกินข้าวนั่งคุยกันกับพ่อแม่เขาไหมคะ
ก็ไม่ได้กินร่วมกับพ่อแม่เขาครับ

แป๊บแต่ทีนี้ล่าสุดเราตัดสินใจออกมา

วันนี้อาจจะได้สั้นไม่ต้องตกใจนะคะ

ไปตรงริมก่อนเนื่องจากว่าผัวพันกับการได้พบปะพ่อแม่ของคุณ น้ำมนต์เนี่ย
หลายครั้ง นะคะคุณภัยรัฐเนี่ยคบกันตั้งแต่เมษายน นะคะครับ ครับ
แล้วก็แต่งกันคือ ยี่สิบสาม พฤษภาคม นะคะ เหมือนกันของเรานี่กระชับมากเลยนะ ใช่ครับ
เมษาพฤษภาต่อเลยเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นคะ
ก็ไปทางน้ำมนต์บอกว่าพ่อกับแม่ไปดูเลิกแต่งมาให้แล้ว
บอกว่าของผมมีแค่ยี่สิบสามพฤษภาวันเดียว หลังจากนั้นไม่มีเลยครับ

แล้วพ่อกับแม่เขาพูดเองหรือน้ำมนต์เอามาเล่าเฉยค่ะ

อะไรทำให้ชอบผู้หญิงคนนี้คะ
ก็กิริยามารยาทนี่เขาดีหมดเลยนะครับ
เขาเข้ากับผู้ใหญ่ได้ดีมากเลยครับ
น้ำมนต์ได้เจอคุณพ่อคุณแม่ของคุณภัยรัฐหลายครั้งไหมคะ?

แล้วคุณพ่อคุณแม่เรารู้สึกยังไงบ้างสังเกตจากผู้ใหญ่รู้สึกอะไรไหม
ก็ผู้ใหญ่ก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้ก็น่าจะทำมาหากินเก่งนะครับ
เขาพูดจาไวพูดจาดีน่าจะเป็นแม่ค้าที่ดีครับ
แล้วคุณภัยรัฐเนี่ยเจอพ่อกับแม่คุณน้ำมนต์ทั้งหมดสี่ครั้ง

สี่ครั้งเนี่ยไล่เรียงกันเจอที่ไหนยังไงบ้างคะ
เจอที่บ้านสามครั้งนะครับ

แล้วก็ไปเจอที่ตลาดค้าส่งผลไม้ที่จังหวัดอุดรอีกครั้งหนึ่งครับ

เอางี้ถามในความรู้สึกเราเนี่ยคือพ่อกับแม่ของเขาเนี่ย รู้เรื่องราวไหม
มีส่วนรู้เห็นกับสิ่งที่ลูกทำลูกวางแผนไหมเอาใจเรานะคะ

คุณภาระไม่คิดว่าเขาหลอกพ่อกับแม่เขาด้วยเหรอ?

พ่อกับแม่เขาก็พูดจาแบบเหมือนให้เราอยากจะแต่งอะไรอย่างนี้เลยครับ

ทางผู้ใหญ่ ทางเท่าแก่ผมไปทำพิธีสู่ขอเขาก็ รับพิธีสู่ขอก็ดีนะครับ
มีภูมิฐานดีอะไรดีหมดทุกอย่างเลยครับ
เจอกันสี่ครั้งเนี่ยได้คุยกับพ่อแม่เขายาวไหมคะ

พ่อแม่บุคลิกเป็นยังไงในมุมมองเรา
ก็ ผมเห็นก็แต่งตัวภูมิฐานดีนะครับแล้วยิ่งมาลูกสาวเขาบอกว่า แม่เป็นครูด้วย พ่อเป็นเกษตรที่เกษียณมาแล้วด้วยครับ อ่าอืม อืม
เรารู้สึกว่าเร็วไปไหมคะเอาเข้าจริงถึงแม้ว่าจะบอกว่าดูเลิกมาเนี่ย
ก็เร็วนะครับผมคิดว่ามันเร็วมากเลยครับ

ก็คิดว่าจะสร้างอนาคตด้วยกันไงครับ
ทีนี้ค่ะเอาปิดท้ายช่วงแรกก่อนนะอันนี้เจอสี่ครั้งนะคะมาที่คุณคณิษฐาค่ะเล่าแทนพี่ชาย
ก็เจอกันเนี่ยช่วงมันคาบเกี่ยวกันแต่ละคนเนี่ยคาบเกี่ยวกันหมดเลยนะเหมือนกับไปแบบเป็นระนาบเดียวกันใช่ไหม

ของคุณวิชิตเนี่ยพี่ชายเราเนี่ยคือพฤศจิกาแล้วก็แต่งห้าพฤษภา ตอนนั้นเรา
รับรู้ทุกอย่างเนี่ยเราเตือนพี่แค่ไหนคะ ก็เตือนเตือนตอนที่ คุณปรเมศทักมาบอกว่าคุณน้ำมนต์เนี่ยเป็นแฟนเขา

ใช่ค่ะมาซ้อหนู ก็เลยให้พี่ชายไปถามน้ำมนต์น้ำมนต์บอกว่าเป็นแฟนเก่าบอกว่าแฟนเก่าตามมาละหลาน ค่ะ
แล้ว ตอนนั้นก็ยังทางบ้านก็ยังไม่อยากให้พี่ชายแต่ง อ่าและน้ำมนต์ก็ให้เหมือนกับว่าเคลียร์กับผู้ชายคนนี้แล้ว อืม
แล้วให้พ่อแม่ไปที่บ้านเหมือนไปยืนยันว่าเขาเลิกกับผู้ชายคนนี้จริง

ใช่ค่ะเจอพ่อแม่เจอญาติพี่น้องทุกคน
แล้วพ่อแม่ของคุณน้ำมนต์เขาพูดเยอะไหมคะ

คือตอนที่พูดเรื่องสินสอดหรืออะไรคือตอนนั้นหนูไม่ได้อยู่คือจะอยู่ตอนทานข้าวตอนเย็น
คือเขาจะมาทานข้าวเสร็จปุ๊บเขาจะไม่ค้างที่บ้านนะคะจะไปค้างที่รีสอร์ท
พ่อกับแม่เราเอกใจบ้างไหมคะ?
ตอนนั้นพ่อพ่อกับแม่ก็ไม่ได้เอะใจพ่อกับพี่สาวก็ไม่ได้เอะใจอะไร เขาก็คิดว่าพ่อแม่มาถึงขนาดนี้แล้วก็คิดว่าจะเคลียร์กับทางนี้จบอะไรเงี้ยค่ะ
ทางนี้เขายอมจบไหมตอนนั้นที่เขาทักเราไป
ตอนนั้นเขาก็บอกว่าจบนะเขาก็ไม่ได้ติดต่ออะไรไป
แล้วมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันไหมคะว่าเขาโดนไปเท่าไหร่เขาโดนก่อนเขาโดนเสียเงินไปเท่านี้นะ
บอกค่ะเขาบอกเขาบอกว่าทางคุณน้ำมนต์เนี่ยให้เขาหาสินสอดรอตอน นั้นพี่เขาบอกว่าสองแสนทองบาทหนึ่ง ค่ะ อ่า อ่า

หนูก็เอกใจหนูก็เลยเอาข้อมูลที่คุยกับพี่ปรเมฆให้พี่ชายดู

พี่ชายหนูเขาก็ตอนนั้นก็ลังเลแล้วทางคุณน้ำมนต์ก็ได้พาพ่อแม่มาที่บ้านแล้วพี่ชายหนูเขาก็เชื่อว่าเลิกกับนี่แล้ว
คือจุดสำคัญคือให้ผู้ใหญ่มา พูดกับ ผู้ใหญ่มามา ใช่ค่ะ
ทีนี้ตอนนั้นตอนที่พี่ชายหรือว่าแม้แต่ตัวคุณคณิษฐาเองที่ออกมาแล้วก็ให้ข่าวเนี่ยนะคะตอนนั้นคิดถึงคุณปรเมศไหมว่าเออคุณปรเมศยังไม่ออกมาอีกคน
คิดถึงแล้วติดต่อเขาไม่ได้

ติดต่อเขาไม่ได้แล้วคือทางพี่เขาก็คือไม่รู้จะไปไหนแล้วอะเขาก็เลยติดต่อมาหา ค่ะ
เรามีส่วนไหมที่ทำให้เขาออกมาแจ้งความ
ก็มีส่วนน้อยกว่าหนูจะเรียบรวบรวม

แต่ละคนได้คือก็ใช้เวลา
ใช่ค่ะ คือ เหมือนกับผู้หญิงดูกันออกอย่างเงี้ยเหรอ เดี๋ยวขอพักสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาจะมาเริ่มที่คุณวิพลนะคะ คุณวิพลก็เป็นอีกคนหนึ่งที่
แล้วเงินเนี่ยมากกว่าคนอื่นพอสมควรทีเดียวสักครู่ค่ะ
คุณวิพลเนี่ยโดนไปห้าแสนกว่าบาทแล้วก็รถอีกคันหนึ่ง ได้อะไรคืนมาบ้างไหมคะ
ได้รถยนต์คืนมาครับ ครับ อ่าจากที่ยึดคืนมา ใช่ไหมคะ
คุณวิพลเองเนี่ยนะคะ ตอนนั้นที่ตัดสินใจ แต่งเนี่ย
พ่อกับแม่เขาเนี่ยมีผลไหมพ่อกับแม่ฝ่ายหญิงเนี่ยมีผลต่อการตัดสินใจของเราไหม
ก็เจอไม่น้อยนะ อ่าพ่อกับแม่เขาเป็นคนคุยเก่งไหม ครับ
ก็คุยเก่งครับ ก็คุยโต้ตอบกันตลอดเวลาถาม
ไม่ใช่แบบรอให้ลูกพูดแล้วพ่อกับแม่ก็นั่งเฉยไม่ใช่
ไม่ใช่ครับช่วงที่เจอพ่อแม่เขาลูกเขาจะไม่ค่อยพูดลูกเขาจะเงียบ

ผมก็อึ้งกันก่อนหน้านั้นเขาจะพูดหมด
คือตอนที่ยังไม่ได้เจอพ่อแม่เขาเขาเหมือนกับว่าพ่อแม่เขาฝากพูดมาแบบนี้แบบนี้เขาก็มาเล่าให้ผมฟัง
พอวันที่สามสิบธันวาคมวันที่เจอครั้งแรกลูกสาวเขาจะเงียบเขาจะไม่พูด
คือคอยเสริมอย่างเดียวนอกนั้นพ่อกับแม่ก็เป็นคนพูดหมด

ครั้งแรกจะพูดเยอะหน่อยแต่ครั้งครั้งที่สองน่ะไม่ค่อยไม่ค่อยได้พูดเพราะว่า
ครั้งที่สองเข้ามาแบบรีบครับมาวันเดียวมาแล้วก็กลับเลย
ช่วงวันที่เก้าเมษายนเขาบอกว่าเขาจะมาให้ความรู้กับชมรมที่ปลูกกล้วยที่บ้านผม
เขาไปที่บ้านใกล้เคียงก่อนที่ว่าเป็นชมรมปลูกกล้วยเขาไปคุยทางโน้นก่อน
แล้วค่อยแวะมาที่บ้านผม มาทานข้าวเที่ยง
เราไม่ได้เอกใจอะไรจากการที่เจอพ่อแม่เขาเลยใช่ไหมคะ?

เขาก็คุยดีคุยเหมือนที่เคยเจอกันมาก่อนก็คุยปกติ
อันนี้ก็เจอหลายครั้งนี่ก็เจอหลายครั้งใช่ไหมคะ
กลับมาถามภาระอีกนิดนึงว่าพ่อแม่เขามีส่วนในการทำให้เรารู้สึกเชื่อมั่นและตัดสินใจ

ก็การพูดจาเขาก็คือเขาจะอ้างแบบมีแผงผลไม้ที่นั่นที่นี่จังหวัดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม

คุณคุณคณิตถาค่ะ เมื่อวานพ่อกับแม่เนี่ยนะมาออกรายการ

แต่เมื่อวานนี้คำตอบที่พ่อแม่เลือกตอบเนี่ยก็จะเป็นชุดหนึ่ง

รายการก็คือเขาเลือกตอบแบบนี้แต่หลักฐานตำรวจเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ

คิดว่าอะไรที่จะบอกได้ว่าน้ำมนต์ไม่ได้ทำคนเดียว
ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องที่ทุกครั้งที่เขาต้องไปร่วมงานแต่ง
เขาบอกว่าลูกบอกเลิกกับแฟนเก่าทุกคนแล้ว
ถ้าในความที่แบบว่า ลูกจะเลิกกับแฟน พ่อแม่ก็ต้องรู้จริงไหมคะ
พ่อแม่ก็ต้องรู้ว่าอะเลิกกับแฟนนี้คือแบบ ระยะเวลามันแค่อาทิตย์กว่า
เขาต้องไปแต่งงานกับชายอื่น แล้วซึ่งพ่อแม่เขาก็อยู่ในงานแต่ง
ถ้าไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้จะพูดยังไง
เขาเขาก็ต้องให้แบบ ต้องต้องผู้ใหญ่ต้องมาคุยกันนะคะ เป็นพ่อเป็นแม่กัน ถ้าลูกสาวผิดผิดสังเกตหรือว่าทะเลาะกับแฟนเนี่ย
เขาก็ต้องถามใช่ไหมต้องโทรมาถามพวกผมแต่นี่ไม่เคยทะเลาะกันสักครั้ง
เขามีเบอร์ติดต่อพวกคุณไหมคะพ่อแม่เขาอะมีไหม อ่าไม่มี
พ่อแม่เขาพ่อแม่เขาเนี่ยถ้าจบจากงานแต่งเขาจะไม่ติดต่อทางพวกหนูเลยทางญาติเลย
เพราะว่าอย่างพี่ชายหนูแต่งงานเสร็จวันที่ห้าวันที่หกเขาให้พี่ชายหนูกลับบ้าน
เขาบอกว่าเขาจะไปซื้อผลไม้ แล้วเท่าที่ได้คุยกับคุณภัยรัฐเขาให้พี่ชายหนูกลับวันที่หก
วันที่เจ็ดก็ให้คุณภัยรัฐเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้น
คุณปรเมศมีอะไรเสริมไหม ยังดู เครียดนะยังดูเครียดพอสมควรเนาะเพิ่งตัดสินใจออกมา ก็
ก็ คบกันมาเบอร์พ่อแม่เขาก็ไม่เคยให้ครับ

คุยคุยแป๊บคุยแบบว่าโอ้ยุ่งอยู่ยุ่งอยู่ทำงาน ไม่อยากรับอะไรทำนองนี้ครับ
ไม่มีท่านไหนแย้งว่าพ่อแม่เขารู้เรื่องแน่นอน

เพราะว่าหนูได้ไปตามรถกับพี่วิพล

ซึ่งเป็นวันที่สิบเอ็ดเขาบอกว่าเขาติดต่อลูกเขาไม่ได้
แต่ทำไมเขาไปงานแต่งคุณปาจีนเอ้ยคุณน้อยปาจีนได้วันที่สิบเจ็ดสิงหา อ่าใช่
คือว่าถ้าสมมุติเอาของทุกคนมารวมกันมันจะเห็นช่วงรอยต่อ
ต่อ ถ้า เอาของทุกคนมารวมกันนะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ

คือตอนนั้นที่แบบเราเผชิญหน้ากับความเป็นครอบครัวของเขาเนี่ย
คือเรารับรู้แน่ว่าพ่อแม่เขารู้เรื่องลูกเขาแน่

นอกเหนือจากพ่อแม่ ชื่อบัญชี คือลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยนะคะ ค่ะ
คิดว่ารู้เรื่องรู้เรื่องด้วยไหม

คือแบบมีศักดิ์คือชื่อที่อยู่ในในบัตรบัตรเชิญนะคะ

คืออันนี้ชื่อนี้ก็คือเป็นลูกสาวของน้องแม่
พูดตรงแล้วชื่อของคุณแม่ของสร้อยเพชรเนี่ยนะคะ
ก็จะไปอยู่ในการ์ดแต่งงานด้วยนะคะ
คำถามก็คือว่าคุณคิดว่าอีกครอบครัวหนึ่ง
คือตัวสร้อยเพชรและตัวคุณแม่ของสร้อยเพชรรู้เรื่องไหมในมุมเรา
ผมว่าน่าจะรู้เรื่องครับเพราะว่าเป็นญาติพี่น้องกัน

เคยเห็นหน้าคนชื่อสร้อยเพชรหรือว่าแม่สร้อยเพชรคือเคยเห็นไหม
หรือน้ำมนต์เคยพูดถึงครอบครัวนี้พี่น้อง

เพิ่งมาเห็นตอนเป็นข่าวเนี่ยครับ อืมคุณไพรัตน์เจอไหมคะ ไม่เคยเจอ คุณคณิษฐาล่ะพี่ชัยเคยเล่าให้ฟังไหมคะอืมไม่เคยเจอเลยครับ ครับ ไม่ไม่ค่ะ เพราะ ว่า ช่วงวันที่วันที่ส
มิถุนาที่พวกผมที่ผมกับน้องแอนกับน้องพี่

ก็ได้รู้จักชื่อจริยพรบัวใหญ่ก็วันนั้นนะครับ
ตั้งแต่ตอนนั้นหลังจากนั้นก่อนหน้านั้นรู้รู้แต่ว่าเป็นชื่อสร้อยเพชรพาริวัล

แล้วเห็นหน้าสร้อยเพชรหรือยังคะ ในข่าว

ไม่เคยรู้ด้วยว่าเขามีน้องสนิทอะไรไม่

แต่ชื่อน้องคนนี้คือชื่อผู้หญิงที่เราจะแต่งงานมาตลอดใช่

ส่วนชื่อพ่อชื่อแม่ชื่อพ่อชื่อแม่น้ำมนต์บอกชื่อพ่อชื่อแม่ไหมคะ
ไม่ได้บอกนะครับตอนของผมที่แต่งผมไม่ได้บอกว่าชื่ออะไร

แล้วชื่อจริงอะชื่อจริงนามสกุลพ่อและแม่

การ์ดเกิร์ดเรายังไม่ได้เตรียมใช่ไหม อ่าแล้วของคุณคณิษฐาคะคุณวิชิตเคยเห็นไหมคะ ยังครับ ไม่
ไม่เคยเห็นชื่อจริงพ่อแม่แต่ทางลูกสาวเขาได้บอกว่าพ่อเขาชื่อบุญเลี้ยงบัวใหญ่
แล้วก็แม่ชื่อสำรองบัวใหญ่แล้วก็ชื่อเล่นชื่อต้อย

สลับมานะในการ์ดที่เป็นข่าวบางอันที่ออกมาก็จะเป็นอีกชื่อนึงนะ

ใช่ไหมคะแต่ชื่อเล่นนะใช่ แต่ชื่อจริงไม่ใช่ใช่ค่ะ

แล้วคุณปรเมฆนี่ยังเครียดอยู่จะจบรายการวันนี้ยังเครียดอยู่ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวค่อยแก้ไขกัน
คุณปรเมฆค่ะได้รู้ชื่อบ้างไหมคะ
ก็เขาเคยบอก พ่อเป็น เกษตรอะไรจะปลดเกษียณอะไรเนี่ยแล้วก็แม่เป็นครูอยู่ปฐม
อันนี้ก็จะยังไง

รู้รู้อยู่ครับรู้แค่ชื่อเล่นนะ

ชื่อพ่อบุญเลี้ยงอะไรเนี่ยแล้วก็แม่ชื่อสำรองอะไรเนี่ย
คือแต่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะถ้าอะไรมันไม่ตรงกันเนี่ยนะคะ
คือคุณผู้ชมคะที่เราคุยกันวันนี้ได้น้อยหน่อยเพราะเดี๋ยวเราจะมีถ่ายทอดกีฬานะคะ

เพราะว่าพ่อกับแม่วันนี้ไปกองปราบแล้วก็อาจจะต้องไปที่สพพื้นที่ นะคะ
สพพื้นที่ด้วยในการสอบต่อเรื่องของคดีเพราะมีหลายคดีนะคะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่พ่อกับแม่ของน้ำมนต์ตัดสินใจ มอบตัวกับกองปราบแล้วเนี่ยนะคะ
ข้อมูลต่างที่ออกมาก่อนหน้านี้หรือแม้กระทั่งหลังจากนี้ที่จะถูกปล่อยออกมามากกว่านี้เนี่ย
จะถูกอัดกลับแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันในข่าวนะคะ
แต่อย่างที่บอกค่ะสิ่งที่พูดในรายการหรือแม้กระทั่งให้สัมภาษณ์สื่อจะอย่างไรก็แล้ว
แต่สุดท้ายที่ตำรวจมีอยู่ในมือทั้งที่รู้เป็นข่าวแล้วและยังไม่รู้เป็นข่าว
อันนั้นน่ะต้องไปสู้กันเพราะหลักฐานเนี่ยทางฝั่งทนายสงการก็มีไม่น้อยนะคะ
คุณผู้ชมตามกันต่อค่ะแล้วก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันยาวกว่านี้
อาจจะได้พบหน้ากันแล้วก็ประติดประต่อเรื่องกันได้ชัดเจนกว่านี้นะคะ
วันนี้ขอบคุณด้วยเวลาสั้นสำหรับสี่ท่านนะคะขอบคุณค่ะ

วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะสวัสดีค่ะ